แล้วต้องบอกว่านะคะหนึ่งในดาราที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้อยู่บ่อย

เมื่อวันนี้นะคะเราได้เจอพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
พี่บุ๋มก็บอกนะคะว่าไงก็คือแม่บุ๋มก็จะโพสต์ต่อไปแหละ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่บุ๋มเขาเจอมา

ค่อนข้างเป็นคลิปที่ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยนะคะ
คือแม่บุ๋มเนี่ยได้ช่วยเคสน้องเนเน่ค่ะ
เป็นเน็ตไอดอลวัยขวบเศษนะครับคุณผู้ชม

ไปดูสักเล็กน้อยค่ะ ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วให้แม่บุ๋มหน่อย ชูๆค่ะ
คือที่ได้ยินเสียงไกลคือเสียงพี่บุ๋มนะคะ
ก็คือน้องก็ชูสองนิ้วให้พี่บุ๋มเพราะแกไม่ได้นอนเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมไม่ได้นอนเพราะว่า
เมื่อคืนพอดิบพอดีเกิดเรื่องระทึกอีกแล้วล่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะนี่เลยภาพนี้

คือรถพยาบาลของพี่บุ๋มเนี่ยค่ะกำลังไปส่งคนไข้จากกรทมไปมหาสารคาม
ปรากฏว่าประสบปฏิเหตุพลิกคว่ำคุณผู้ชมสภาพยับเยินมากนะคะ
แล้วก็โชคดีทั้งสามคนที่อยู่ข้างในรถเนี่ย
รวมไปถึงคนไข้ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีทางจังหวัดมหาสารคาม
รับผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลต่อด้วยนะคะ
แต่อีกหนึ่งประเด็นร้อนคุณผู้ชมร้อนใจมากจริงค่ะ
พี่บุ๋มบอกว่าโอ้โหพี่ทนไม่ไหวจริงเนี่ย
ก็โพสต์เลยนะคะบอกว่ามีรถพยาบาลบางคัน
เรียกรับค่าใช้จ่ายจากผู้ป่วยโควิด
โดยมีหลายคนเข้ามาร้องทุกข์นะคะแล้วก็นำหลักฐานมาให้พี่บุ๋มดูด้วยค่ะ
อยากจะแจ้งเตือนทุกคนนะคะว่าระวังหน่อยเถอะ
พิษภัยจากเหลือบไลสังคมแบบนี้มันอย่ามีอยู่เลยนะ
ไปฟังพี่บุ๋มหน่อยค่ะ พอโทรไปเรียกหมื่นห้าแค่จากบ้าน
โรงพยาบาลเนี่ยหมื่นห้า คือกะเอารวยเลยหรือไงฟรีมีจริง ของฟรีมีจริงอย่าโดนหลอก
อย่าโดนหลอกค่ะมันจะมีกลุ่มบางคนที่แบบ ออกมาแบบแนวหลอกลวงกันอย่างนี้
ซึ่งซึ่งหากินกับความเป็นความตายคนอะ โอ้อย่าทำเลยเนาะเพราะว่าเอาพูดตรงๆคุณผู้ชมวิกฤตตอนนี้
เงินก็ไม่มีกันอยู่แล้วนะคะ
ก็คืออย่ามาทำนาบนหลังคนตอนนี้เลยนะคะ

มันต้องร่วม ด้วยช่วยกัน เออนะคะอย่าคิดค้าหากำไรเลยคุณ ผู้ชม่ค่ะเออนะแล้วก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดช่วย จริงๆอะ อืม ค่ะใช อืม ค่ะ